ลอบจำหน่ายสุราต่างประเทศปลอมหลายยี่ห้อเลย

พร้อมกับของกลางมูลค่าหลายล้านบาทปลอมทั้งนั้นเลยนะครับ

ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเล็กที่
หลังได้รับร้องเรียนจากพลเมืองดีบอกว่าบ้านหลังนี้
มีคนอยู่อาศัยที่มีพฤติกรรมซุกซ่อน
ลักลอบจำหน่ายสุราที่ปลอมเครื่องหมายการค้า
ตำรวจออกหาข่าวแล้วก็ขอหมายค้นนะครับ
จากการตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวก็พบ
นายเกียรติศักดิ์พัดศรีอายุ สามสิบสอง ปี
นางสาวนภาลัยห้องปานทองอายุ สามสิบสอง ปี
พร้อมกับสุราต่างประเทศปลอมตระกูลจอนี่วอคเกอร์
แล้วก็ตระกูลชีวาสจำนวนสามร้อยขวด
พร้อมกับสแตมอากรที่ปลอมเครื่องหมายการค้าอีกจำนวนหนึ่ง
แล้วก็ยังพบขวดสุราเปล่ารอบรรจุอีกกว่า หนึ่งพัน ขวดนะครับ
ทีนี้แหละก็ได้มีการขยายผลเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านปรีชาร่มเก้าเขตมีนบุรี
ก็ไปพบนายซานบุญฟรีสัญชาติมาเลเซียนะครับ
จากการตรวจพบสุราต่างประเทศปลอม
แล้วก็วายยี่ห้อดังจำนวน๑๕๐ขวด
พร้อมกับขวดสุราเปล่ารอบรรจุอีกกว่า หนึ่งพันหกร้อย ขวดนะครับ

ขบวนการนี้เช่าบ้านนี้เป็นที่เก็บสุรา
แล้วก็ลักลอบทำสุราปรุงขึ้นมาเองเลย
นานกว่า หนึ่ง ปีแล้ว ได้ค่าตอบแทนเฉลี่ยขวดละ ห้าร้อย บาท
โดยวิธีการคือจะมีผู้นำสุราแล้วก็วายยี่ห้ออื่นเนี่ย
ซึ่งมีราคาถูกมาส่งให้
จากนั้นทำการกรอกใส่ขวดปิดอากรสแตมชุบตัวซะ

กลายเป็นสุรายี่ห้อดังยี่ห้อดีราคาแพง
นำไปส่งตามจุดนัดหมายในราคารังละ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท
โดยนายทุนผลิตสุราปลอมลายนี้เป็นชาวไทยนะครับ
ผลิตส่งให้กับร้านค้าทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล
หลังจากนี้เองตำรวจจะเร่งสืบสวนขยายผล
เพื่อติดตามจับกลุ่มนายทุนใหญ่รายนี้
แล้วก็เฝ้าระวังว่าสุราปลอมมันระบาดไปถึงไหน